วัดแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรีเมื่อวานนี้ตามหาหลวงพ่อรูปหนึ่งหากันไม่เจอนะฮะ

เช้าวันนี้มีพระในวัดไปเจอท่านร่วงตกลงไปที่หลังวัดนะฮะ

แล้วด้านล่างจะมีกองขยะอยู่

โชคดีนะวันนี้มีคนไปเห็น
นำขึ้นมาได้แต่ท่านตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ อืม

คือก็ต้องให้กำลังใจกันนั่นแหละ

สงสัยเมื่อคืนจะฝนตกในพื้นที่ ค่ะ

ร่วงตกลงมาที่นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับ นี่สูงเนี่ยลึกลงไปข้างล่างเนี่ยสิบห้าเมตรนะครับ
บาดเจ็บสาหัส วัดบรรพตเขมารามที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
กู้ภัยได้รับแจ้งมาถึงเนี่ยตอนที่มีพระลูกวัดมาเห็นแล้วนะต้องโรยตัวลงไปนะฮะ
แล้วก็เอาบอร์ดเนี่ย ไปใส่ตัวท่านแล้วก็ลำเลียงขึ้นมา
ด้านล่างเต็มไปด้วยกองขยะนะครับ ต้องโรยตัวไปช่วยเหลือนะครับ
พระวันลบหรือว่าหลวงพ่อจ่อยอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ตอนนั้นแบบโอ้โหเปียกฝนหนาวสั่นอยู่เลย
ที่แผ่นหลังตามร่างกายด้วยท่านก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่
นี่ฮะโชคดีนะคือจุดตรงนี้เนี่ยมันสามารถลงไปได้อีกนะฮะ
ถ้าลงไปได้อีกเนี่ยลึกเป็นร้อยเมตรนะครับ

นี่ลงมาสิบห้าเมตรนะฮะ น่าจะมาติดอยู่แถวกองขยะตรงนี้นะครับ
ชาวโบ้งชาวบ้านหรือว่าพระสงฆ์ที่วัดเนี่ย
พอเจ้าหน้าที่ลำเลียงหลวงตาจ่อยขึ้นมาได้นะฮะ
นี่ก็ให้กำลังใจกันบอกไม่เป็นไรหลวงพ่อ
เจ้าหน้าที่มาช่วยแล้ว รักษาการเจ้าวาดวัดบอกว่าหลวงตาจ่อย
น่าจะตกลงไปตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานนี้
แต่ตอนนั้นไม่มีใครรู้ จนกระทั่งหากันไม่เจอเนี่ย
เช้าวันนี้ก็ออกตามหามาเจออยู่ด้านหลังวัด
ที่เป็นลักษณะหน้าผาลึกลงไปแล้วก็มีกองขยะอยู่ ค่ะมี ไม่มีไม่มีใครเห็นเลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ประมาณ ล่วงแต่เมื่อวานใช่ไหม ประมาณกี่โมง เกือบหกโมงเลยเหรอ เกือบหกโมง มี พระอีกรูปหนึ่งที่ได้ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง ว่า แก แล้วแล้วใครเป็นคนเจอ มีเสียง
หล่นลงไปหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ได้ยินเสียงแกพูดอยู่